คุณผู้ชมคะทีนี้เราไปดูความคืบหน้า
เรื่องของการเจาะน้ำใต้ดินกันหน่อย
เพราะว่าจริงเราก็เกาะติดมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว
แล้วก็โฟนอินสอบถามสัมภาษณ์กันมาตลอดเนี่ยนะคะ
เรื่องของการเจาะในแนวเฉียงเจาะในแนวดิ่งว่าเป็นยังไง

พูดคุยกับคุณชัยวัดดุษฎีพาณิชย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนโยบายและแผน
ทรัพยากรน้ำบาดานสวัสดีค่ะ

ค่ะคุณชัยวัดคะถามถึงความคืบหน้าก่อนเลยนะคะ
เรื่องของการเจาะน้ำใต้ดินณตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ ครับเอ่อ
ก่อนจะไป เล่าถึงเรื่อง ตอนนี้ว่าเราเจาะไปถึงไหน
ร่วมกับภาคเอกชนสมาคมน้ำบาดาลไทย

เราก็ร่วมมือกันตอนนี้ที่เจาะไปเมื่อแต่เมื่อคืนนี้
เมื่อเช้าก็มาเจาะต่อได้สามสิบหกเมตร
แต่ตอนนี้มันมีอุปสรรคอยู่บ้าง ค่ะ
คืออะไร ในเรื่องของการที่หินมัน

ตอนนี้เราก็แก้ปัญหาโดยการใส่ท่อคูบ่อ
พยายามที่จะใส่ลงไปให้ถึงจุดที่หินมันหล่นลงไปนะฮะ

ลงไปถึงจุดสามสิบหกเมตรประมาณนั้น

ครับเป็นการเจาะแนวดิ่งนะครับท่านครับ
ค่ะ คุณชัยวัฒน์คะแล้วที่บอกว่าเจาะแนวดิ่งแล้วเจอเหมือนกับจะเป็นตาน้ำ
แต่ยังไม่ได้ปริมาณที่ต้องการตรงนี้รายละเอียดเป็นยังไงอะคะ
ก็คือชั้นบนเนี่ยมันยังมีโพงเล็กอยู่นะฮะ
เป็นรอย แตกหรือเป็นชั้นน้ำที่ยังไม่มากพอ นะครับ
บางแห่งก็จะแห้ง ครับ ทีนี้ต้องเจาะให้ลึกลงไป
ก็เราคาดว่าประมาณร้อยถึงร้อยถึงสองร้อยเมตรนะฮะ
ก็คิดว่า มันน่า จะได้ตาน้ำใหญ่ โอ้โฮอืม
ในชั้นน้ำที่มีขนาดใหญ่ก็สามารถที่จะลงเครื่องสูบน้ำ
เพื่อสูบน้ำออกจากบริเวณบ่อ
มันก็จะส่งผลต่อเนื่องไปถึงในถ้ำด้วย

คือวัตถุประสงค์เนี่ยหลักจริงคือต้องการจะลดระดับน้ำในถ้ำ
ก็ทำทุกวิถีทางใช้ทุกวิถีทางถูกต้องไหมฮะ

แสดงว่านะตอนนี้เนี่ยคือเรามีการเจาะที่บริเวณปากถ้ำในจุดเดียวก่อนใช่ไหมคะ
ครับจุดเดียวก่อนครับแล้วตอนนี้เรากำลังจะคัดเลือกพื้นที่เพิ่มเติม

ที่จะคาดว่ามันน่าจะเป็น
เป็นรอยแตกใหญ่เป็นร่องน้ำเก่า

จุดนี้ซึ่งห่างจากจุดเดิมสักประมาณห้าสิบเมตร
ก็คือยังอยู่หน้าถ้ำเหมือนกันเหรอคะ?
และต้องรอให้เจาะจุดเดิมเสร็จก่อน

หลายภาคส่วนนะฮะทั้งกรมทรัพยากรน้ำบาดานด้วย

ครับ อืมแล้วที่ คุณชัยวัฒน์ค่ะ ค่ะ ให้ เอารถ ที่ ขนาดไม่ใหญ่เท่าไหร่เข้ามาก่อน

ว่าตอนนี้เจาะไปประมาณสามสิบหกเมตรแล้ว

อยากเจาะไปได้ถึงแบบร้อยเมตรสองร้อยเมตร
ต้องใช้ระยะเวลาอีกนานแค่ไหนคะ
ถ้าตรงนี้ลงท่อเคสซิ่งท่อกูบ่อแล้วเนี่ย
ก็คิดว่าจะสามารถเจาะได้เร็วขึ้น
นะครับแล้วก็ถ้ามันไม่มีอุปสรรคอะไร
คืนนี้ก็น่าจะถึงจุดร้อยเมตรได้นะ

มันจะมีผลต่อเรื่องของทางกายภาพของภูเขาอะไรไหมฮะ
อันนี้จุดที่เราจอดเนี่ยมันอยู่บริเวณที่เป็นลักษณะหินเนื้อแน่นนะฮะ

ตรงข้างบนเนี่ยมันไม่มีโพงไม่มีถ้ำอยู่
ก็ต้องดูแล้วว่าไม่มีปัญหาอะไรเลย

เขา อืมครับ
ภารกิจในความคาดหวังนะฮะของคุณชัยวัฒน์เองแล้วก็ทีมเนี่ย
คาดหวังอย่างไงบ้างครับสำหรับภารกิจนี้
จริงเนี่ยเราแค่เป็นส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งที่จะไปช่วยลดระดับน้ำในถ้ำนะฮะ

ตอนนี้ก็มีการสูบออกด้วยส่วนหนึ่งนะครับ
ดูจากอัตราการสูบแล้วก็เยอะนะครับ

ประมาณร้อยลูกบาทเมตรต่อชั่วโมง

ซึ่งซึ่งก็ถือว่าเป็นท่อใหญ่แล้วก็สูบเครื่องสูบแรงมากนะครับ
จากหน่วยงานต่างนะฮะที่ที่ร่วมมือกันที่มีทางปพ.
มีหน่วยงานจังหวัดอะไรต่าง เอกชนด้วยอะไรด้วย
น้ำที่อยู่ในที่สูงที่มันเติมลงมา
ผมถามในฐานะที่ท่านก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำบาดานน้ำใต้ดินอะไรอย่างนี้ครับ
น้ำที่อยู่บนที่สูงไหลลงมาทั้งในส่วนของในถ้ำแล้วก็อยู่ใต้ดินเนี่ย

คือจากการสังเกตนะฮะข้อมูลเนี่ย
ปริมาณน้ำที่เราสูบออกณปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้
มันยังทำให้น้ำในถ้ำเนี่ยลดได้ไม่เยอะเท่าไหร่

นอกจากว่าคือคือปัญหาว่ายังมีฝนเติมมาอยู่

คือปัญหาจริงในวันนี้คือฝนปริมาณน้ำฝนเนี่ยมันยังตกอยู่บนเขา

สู้อยู่ฮะตอนนี้ก็คือว่าถ้าฝนมันเบาลงเปิดให้เนี่ย
ผมเชื่อว่าน้ำก็จะแห้งเร็วขึ้น

อันนี้เป็นเป็นช่องทางหนึ่งที่เราจะไปช่วยลดระดับน้ำ
ทำให้หน่วยซีนเนี่ยทำงานได้สะดวกขึ้นง่ายขึ้น

คุณชัยวัฒน์คะอีกนิดนึงค่ะเรื่องอุปกรณ์เครื่องจักรกลต่าง
คือเมื่อเช้านี้เราก็มีการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ที่คุมงานอยู่ด้วยนะคะ
ตอนนี้ยังมีอะไรที่ต้องการมาเสริมอีกไหมคะ
หรือว่าครบถ้วนพร้อมปฏิบัติหน้าที่แบบเต็มที่เลย
ก็ส่วนใหญ่เราก็จะมีอุปกรณ์ต่างที่จะต้องทยอยเข้ามาเรื่อยนะครับ

ก็ในส่วนนี้กรมทรัพยากรน้ำบาดาน
โดยสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปาง
ก็สนับสนุนอุปกรณ์ท่อกุบออะไรต่างเข้ามาให้พวกเรา ได้ทำงานสะดวกขึ้น
แล้วก็ที่นี่เขาก็ดูแลเรื่องสวัสดิการต่างได้
แต่ว่าปัญหาคือพื้นที่มันก็จำกัดนะ

ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ต้องประเมินสถานการณ์หน้างานอีกทีนึงด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ผมครับครับ ครับครับผมครับ ได้ค่ะยังไงถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวติดต่อ คุณชัยวัฒน์กลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะ ขอบคุณค่ะครับ
คุณชัยวัฒน์ดุษฎีพาณิชย์นะคะผู้เชี่ยวชาญด้านนโยบายและแผนกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนั่นเอง
ก็ได้อธิบายแล้วแหละคือเหมือนก็จะเป็นข่าวดีนะคุณสืบสกุล
ถึงแม้ว่าการเจาะระบายน้ำใต้ดินอาจจะไม่ใช่ทางหลัก
แต่มันก็มีผลที่จะช่วยให้ระดับน้ำในถ้ำลดลง
ตอนนี้เจาะไปได้แล้ว สามสิบหก เมตร อุปสรรคมีก็จริงแต่ใส่ท่อไป
ดังนั้นเป้าประสงค์สิ่งที่ต้องการอยากเจาะไปได้ถึงร้อยหรือว่า สองร้อย เมตร
แต่ก็คาดว่าคืนนี้อาจจะถึงนะคะ
ถ้าเจอโพรงน้ำขนาดใหญ่เอาน้ำออกมาได้จากโพรงนี้
มันก็เป็นช่องระบายน้ำที่ดีอีกช่องหนึ่งนะครับ